ก็ต้องแน่นอนเรื่องของวันแห่งความรักกันก่อนเลยต่อเนื่องเลย
ใช่ค่ะมาดู บรรยากาศเกี่ยวกับเรื่องของดอกกุหลาบกันบ้างครับ
เป็นดอกยอดฮิตนะคะสำหรับช่วงวาเลนไทน์

ทุกดอกทุกสีนะคะมีความสำคัญ
และราคาตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงทีเดียว
แต่ว่าบรรยากาศการซื้อการขายนี่ยังคงคึกคักทุกปีเลย
อยากจะซื้อให้คุณสุพัสลากับคุณสารานีสัก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก
ยินดีรับเลยค่ะ คุณสุบสกุล
แต่เดี๋ยวขอไปเช็คยอดเงินในบัญชี
คือรีบให้ตอนเช้าจะดีมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแบ่งขายต่อ

ที่นครราชศรีมานะคะดูบรรยากาศกันก่อน
ในช่วงวันวาเลนไทยหรือว่าวันแห่งความรัก
ที่นี่นะคะที่ย่านร้านค้าและแผงจำหน่ายดอกไม้
ดอกกุหลาบกว่าห้าสิบร้านเลยนะคะตั้งอยู่ที่หน้าวัดสแก่
และหน้าตลาดใหม่แม่กิมเฮงถนนสุรนารีเขตเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะ ครับ
มีเยาวชนมีนักเรียนนักศึกษาคนหนุ่มคนสาวสาวไฮโซต่าง
เดินเลือกซื้อดอกกุหลาบกันค่อนข้างคึกคักนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ส่วนใหญ่ดอกกุหลาบที่ได้รับความนิยมมากที่สุดสีแดงสด
แม่สีแดงสดสิฮะ ใช่ค่ะร่องลงมาเป็นสีชมพู
และสีขาวที่แสดงออกถึงความรักที่บริสุทธิ์นะคะ
ส่วนขนาดของดอกนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะเขาบอกว่าเท่าไข่เป็ดเนี่ย
เป็นกุหลาบที่นำเข้าจากต่างประเทศแต่ว่าได้รับความนิยม
แต่ราคาก็แพงไปด้วยนะคะส่วนดอกกุหลาบของไทย
ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน เท่าที่พบเห็น มัก จะซื้อเป็นช่อครับ ดอกเท่าไหร่ฮะ
เอาเป็นช่อก่อนนะคะช่อมีช่อละสามดอกห้าดอกสิบดอกยี่สิบดอก
ส่วนหนึ่งมัดถ้าใครซื้อทั้งมัดนี่สามสิบดอกหรือเป็นกิโลกรัม
กิโลกรัมละแปดสิบบาท ใช่ค่ะ ช่างขายเป็นกิโลด้วยนะ
ถ้าซื้อกันเยอะนะคะอันนี้คุ้มส่วนราคามีตั้งแต่ดอกเดียวสิบห้าบาท
เป็นต้นไป ช่อละ ห้าร้อย บาทหรือ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ครับ
สำหรับดอกกุหลาบนำเข้าจากต่างประเทศนี้เขาจะต้องสั่งไว้ก่อนนะคะ
ต้องสั่งล่วงหน้าราคาต่อช่อโอ้โห สองพันถึงห้าพันบา
โอ้ ลงทุนได้เพื่อความรัก แฟนผมจ๋าเอาไปแค่ดอกเดียวพอ
ดอกเดียวแต่ว่ายิ่งใหญ่ด้วยหัวใจ ไปไปอ้างกับเขาละกัน
ไปอ้างกับเขาว่าเป็นที่ใจ อ่า เอออยู่ที่ใจ
ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งชาวอำนาจเจริญแล้วก็ต่างจังหวัด
หลั่งไหลเข้าชมความงามของทุ่งดอกกุหลาบนับแสนต้น
ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งอวดความงามให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน
ในช่วงที่อากาศกำลังหนาวเย็นค่ะ
โดยเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเขาก็ใจดีนะคะ
เปิดให้เข้าชมฟรีตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์
แล้วก็จำหน่ายในราคาแค่กระถางละ สามสิบห้า บาท
กระถางหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ
สวนกระแสกุหลาบแพงพร้อมได้จัดเป็นจุดถ่ายรูปคู่รัก
แล้วก็จัดนิทัศกาลให้ความรู้เกี่ยวกับดอกกุหลาบ
ต้นกำเนิดของกุหลาบแต่ละสายพันธุ์ ด้วย งาน ดีนะ
ซื้อเป็นกระถางก็ดีเหมือนกันนะใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาซื้อต้นไม้ให้กัน
ก็จะต้องไปบอกเขาด้วยว่าช่วยกันดูแลความรักของเรา

ปลูกต้นรักของเราให้งอกงาม
ประมาณนี้เพราะว่าถ้าให้เป็นช่อคือตัดแล้ว

ถ้าให้เป็นต้นก็ช่วยกันดูแลกันต่อไป
ความรักของเราจะได้งอกงามกันต่อไป
ดอกนี้ร่วงหล่นเดี๋ยวดอกใหม่ก็งอกขึ้นมา